คุณผู้ชมทีนี้พาไปที่โคราชกันหน่อยนะคะ
สองสาวเนี่ยเขาขับรถไปที่เปรียวจู่
รถเขาเกิดดับกลางทาง
คนหนึ่งก็โทรพยายามหาคนมาช่วย
อีกคนหนึ่งก็อัดคลิปแพนไป

คนในรถบอกว่าเจอสิ่งนี้ไม่ตกใจก็บ้าแล้วค่ะ
รถเสียตรงเนี่ยเกือบถึงเนี่ยมันก็โค้งบางกระเบื้องใช่ไหมพอเสร็จเนี่ยก็อยู่สามคนแล้วคุยโทรศัพท์อยู่ยายแกมาแต่ไหนดูพี่ดาด้วยแล้วเขามายืนจ้องเลยเนี่ยโคตรน่ากลัว
รถเสียตรงเนี่ยเกือบถึงเนี่ยบ้าน
โครงบางกระเบื้องใช่ไหม พี่ คน ยายจ คนเหรอ ย
เนี่ยแพนรถไปแพนมือถือไป

ตกใจเราเห็นตรงนี้ก็ตกใจ
แต่คนในคลิปบอกว่าฉันจะไม่ยอมตกใจคนเดียว
ให้ชาวเน็ตตกใจกันด้วยเมื่อสักครู่เนี่ย

จะยิ้มบ้างก็ได้จะถามอะไรบ้างก็ได้

แต่แกดูดิหนักอย่างนั้นดูสิ

เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วดึกดื่นแบบนี้เขาก็ต้องตกใจนะคะ
เป็นสาวโคราชบ้านเองนะคะ

เห็นคลิปนี้ตอนตีหนึ่งตกกระจายหมดเลย

ฉันก็ตกใจเหมือนกันจ้ะคุณผู้ชมนะคะ
บางคนโวยโวยใส่กับคนถ่ายคลิปเลย

คุณผู้ชมหลายคนก็อยากรู้ต่อ

อะไรนะฮะ ยายไม่อะ ไม่อะ ยายอะไรนะ
ยายชื่ออะไรยายใหม่อ๋อ

นั่นแหละสุดท้ายแล้วแกก็มายืนอยู่ตรงนั้นเงียบ
แถมทำหน้าตาแบบน่ากลัวไปหน่อยนะฮะ
คนในรถเขาก็เลยตกใจแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เราดูกันแบบนี้